คุณผู้ชมไปดูดาราที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ค่ะ
คนแรกของเรานะคะพี่ท็อปพี่ไทยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะก็เดินช่วยเหลือชุมชน

ดีมากเลย
อากาศจะเอาไปขายถูกกิโลกรัมละ๕๐

คือไปมาคือชาวบ้านไม่มีตังค์ไง

อีกภารกิจหนึ่งนะคะพี่ท็อปก็ได้ร่วมทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อย รายค่ะ
โดยใช้ชาปนสถานของกองทัพบกทั้งสามแห่งค่ะ
ซึ่งพี่ท็อปเองนะคะก็ตั้งใจว่าจะนำลงศพมาบริจาคเพิ่มอีก

คุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งค่ะแม่บุ๋มดิฉันค่ะ
แม่บุ๋มปนัดดาค่ะโอ้โหคุณผู้ชมอย่างที่ติดตามข่าวนะคะ
ช่วยสาวท้องแก่ติดโควิดอีกสามวันจะคลอดเนี่ย
ท่านนี้ เพิ่งได้โรงพยาบาลสดร้อนเลยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะก็ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านนำของไปแจก
ให้ดูนะคะแม่ค้าส้มตำท่านนี้
พอเห็นพี่บุ๋มเดินมาแกร้องไห้เลยอะ
ไปชมคลิปสักเล็กน้อยกันค่ะ
สงสารจริงคุณผู้ชม
ทางด้านน้องนิชานะคะแล้วก็คุณแม่ขอเป็นตัวแทนของพี่โตโน่ค่ะ
อย่างที่ทราบพี่โตโน่ติดภารกิจแข่งฟุตบอลอยู่นะคะ

ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
ที่สองแห่งด้วยกันจำนวนสิบห้าเครื่องนะคะ
มูลค่าหกแสนบาทนะคะยังมีดาราอีกมากมายนะคะ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันเห็นแบบนี้เราก็มีกำลังใจเนาะ
ใช่พี่แจ๊คพูดถึงโควิดนะคะหลายคนเนี่ยก็สู้นะ